ผลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ
ก็งดเปิดบ้านให้อวยพรในวันครบรอบคล้ายวันเกิด เก้าสิบหก ปี
คนใกล้ชิดก็ยืนยันว่าไม่มีนัยยะทางการเมืองใด
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณย้ำว่า
โยกย้ายในทหารทุกตำแหน่งสามารถทำงานเพื่อประชาชนได้
ให้รอจนกว่าจะมีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงมาครับ
แล้วเอาละแล้วทำงานให้กับประชาชนได้แล้วกัน นักข่าวไม่รู้แต่ประชาชนคนรู้หรือเปล่าครับว่าเป็นใครไม่ไม่ควรรู้เดี๋ยวก็รู้พร้อมกันอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องรู้
ว่าจะเป็นพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์หรือว่าบิ๊กเจี๊ยบ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกซึ่งเป็นนายทหารสายวงเทวัน
ได้รับแรงสนับสนุนจากผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ที่ยังเหลืออายุราชการอีกสองปี
ขณะที่พลโทพิศนุพุทธวงศ์ในทหารคนสนิท
ของพลเอกเปรมตินสุรานนท์เปิดเผยนะครับว่า
วันคล้ายวันเกิดของพลเอกเปรมวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมในปีนี้
พลเอกเปรมของงดเปิดบ้านให้บุคคลต่างๆเข้าอวยพรวันเกิดครบรอบ เก้าสิบหก ปี
โดยขออยู่ส่วนตัวและไปทำบุญที่วัดในต่างจังหวัด
พร้อมยืนยันนะครับว่าการไม่เปิดบ้านให้อวยพรวันเกิด
ไม่มีนัยยะหรือส่งเป็นการส่งสัญญาณใดทางการเมือง
และขอว่าอย่าไปโยงเรื่องการโยกย้ายตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก
เพราะทุกปีพลเอกเปรมจะเปิดบ้านแค่เทศกาลปีใหม่และสงกรานเท่านั้น
ส่วนวันเกิดจะมีแต่คนใกล้ชิดอวยพรเป็นการภายในครับ